แล้วก็จัดกันยาวแบบสิบวันสิบคืนเลยทีเดียว

นี่แหละครับกระทงใบลานนะครับที่ขึ้นชื่อของชาวสุโขทัยในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัสดุทางธรรมชาติ
ที่ทำให้กระทงนั้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
และสามารถเก็บกระทงไว้ได้นานอีกด้วย
โดยชาวบ้านก็จะนำมาประดิษฐ์เป็นกระทงรูปแบบต่างนะครับ
แต่ที่ฮิตฮอตติดตลาดเลยนะ
ก็คือนี่ทรงดอกบัว

หัวใจนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เป็นคู่ไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ทรงดอกบัวนี่ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกทรงหนึ่งก็คือทรงเรือสุพรรณหงษ์นะครับ
ที่สวยงามไม่แพ้กันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละ
คุณผู้ชมเห็นไหมสวยงามไหมล่ะ
แล้วรา คาล่ะมัน แพงไหม โอ้โ ฮ
เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยใบละยี่สิบบาท

ร้อยบาท เอาแบงค์ยี่สิบเรียงกันไปห้าร้อยใบ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าราคามันเรียงต่อกัน
บาทก็มี ห้าสิบ บาท ร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับ ไล่ขึ้นไป
ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ลักษณะของกระทง
ซึ่งก็ที่ได้รับความนิยมจากทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากทุกปี
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมว่าน่าจะเป็นเรือสุพรรณหงษ์แล้วนะครับ
ทุกปีเขาบอกว่าต้องประดิษฐ์กระทงที่ทำจากใบลาน

ใช่แล้วครับเพราะว่าที่จังหวัดสุโขทัยนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะ อ๋อ
จัดงานใหญ่จัดยาวหลายวันด้วยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระทงสดที่ทำจากหยวกกล้วยและใบตอง
ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการสืบสารไง
สืบสารประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมดี
เพราะว่ากระทงใบลานของที่นี่เขาบอกว่าเริ่มทำขายมานานแล้ว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นู่น
โอ้โหทำกันมานานจริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ได้ใส่ไอเดียสร้างสรรค์เป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดวัฒนธรรมเหมือนกันเห็นไหม

รูปบ้านรูปอะไรที่เป็นเรือนไทยอยู่ในนั้น
ก็สะท้อนความเป็นมาของธรรมชาติเขา

กระทงเนี่ยทำจากใบตองแล้วน้องใบตองเนี่ยทำมาจากอะไร
เออลืมถามพ่อกับแม่

เออไม่รู้ดินหรือเปล่า

เดี๋ยวลองไปถามดูลองไปถามดู
มันมีขายข้างทางแต่คนข้างเนี่ยจะไปหาจากไหน

คุณจะได้เจอคนเคียงข้างเพียบ

เบียดไปเบียดมาเผลอล่วงตกน้ำ
กระทงล่วงได้แต่ต้องระวังด้วยนะ
ดูบุตรหลานให้ดีระวังตกน้ำตกท่ากันไปนะคะ